ส่วนการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ

เหมือนกับนักยกน้ำหนักหญิงคนนี้ที่อายุน้อยที่สุด
ติดตามได้จากรายงานของคุณธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลค่ะ
สีหน้าและแววตาที่มุ่งมั่นของน้องแอน
เด็กหญิงทิตาพรตีกา
นักกีฬายกน้ำหนักจากจังหวัดพัทลุงเขตสิบ
ที่มีน้ำหนักตัวเพียงแค่ สามสิบเอ็ด กิโล

ในการแข่งขันยกน้ำหนักรุ่น สี่สิบสี่ กิโลกรัม
แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับเด็กวัย สิบ ปีคนนี้
ที่ก้าวขึ้นสู่สังเวียนอย่างใจกล้า
น้องแอ้นเล่าให้ฟังว่าเริ่มเล่นกีฬายกน้ำหนักตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ
หลังติดตามพี่ชายที่เป็นลูกพี่ลูกน้อง
ไปศูนย์ฝึกกีฬายกน้ำหนักอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุง
จนทำให้ชื่นชอบกีฬานี้
และแม้ว่าจะพบเจอปัญหาอาการบาดเจ็บ

จนก้าวมาแข่งขันรายการระดับชาติเป็นครั้งแรก
ในย่าโมเกมส์หนนี้
ครูวิโรธคงเคล็ดผู้ฝึกสอนเผยว่า
ในทุกๆวันหลังเสร็จสิ้นการเรียนหนังสือ
น้องแอนต้องเดินทางไปกลับรวม สี่สิบ กิโลเมตร

ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้ไม่ได้หวังผลในการแข่งขัน
แต่ต้องการเสริมสร้างประสบการณ์ในเวทีระดับชาติ
อย่างน้อยขึ้นเวทีครั้งแรก
ขึ้นเวทีครั้งแรกเขาสามารถจะควบคุมตัวเองได้

แล้วก็เขาได้มาใช้ชีวิตในระดับชาติ

ถ้าเราไม่ทำตั้งแต่เล็ก
ไม่สร้างตั้งแต่เล็กจะสู้ชาติอื่นไม่ได้
แม้ผลการแข่งขันครั้งนี้จะไม่มีเหรียญรางวัลติดมือกลับบ้านไป
แต่สิ่งที่น้องแอ้นได้กลับไปคือรอยยิ้ม
รอยยิ้มที่เกิดจากการทำในสิ่งที่ตัวเองรัก
ธนรัตน์ เฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน